คู่เอกศึกเจอมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดนะครับ
สงครามข่าวเดือดเป็นดาร์บี้แมทจังหวัดบุรีรัมย์
ระหว่างช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ท้าดวน

ช้างศึกหรือเขมรน้อยครับ
เป็นมวยสูงยาวเตะเข่ารุนแรง

เป็นมวยเก๋าจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรง ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์เป็นคู่เอกนำรายการในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ แล้วเจอกันนะครับบ่ายสองถึงสี่โมง